เรื่องราวดีๆของเด็กม สี่ ตัวเล็กๆคนหนึ่ง โอ้โห แต่หัวใจใหญ่มาก โอ้โห ค่ะ ตัวนิดเดียว เองทำไมคะ
ทำงานหาเงินส่งตัวเองนะครับแล้วก็การที่เธอจะไปหาเงินนั่นคือไปขายแซนด์วิช อ๋อเหรอ
อยากให้คุณผู้ชมดูความน่ากินของแซนวิชของน้องเขาแล้วมีโอกาสไปอุดหนุนกันนะ
นี่แหละครับโอ้โหมันพิเศษจริงตรงที่แซนวิชของน้องเขาห่อใบตอง
แล้วก็เป็นแซนวิชที่ถูกทำเป็นรูปดอกกุหลาบ ว้าวไอเดียดีมาก
จะไปขายให้กับเหล่าบรรดาวัยรุ่นไหม ที่เพิ่งหัดมีความรักใหม่ ค่ะ
ได้เหมือนกันแอบส่งแซนวิชให้กัน รูปหัวใจ
นี่แหละครับเป็นไอเดียของนางสาวนัทนิชาเอี่ยมคล้าย
หรือว่าน้องซินอายุเท่าไหร่อะสิบห้าปีเองอะ
เป็นเด็กสาววัยใสที่ไม่ยอมอยู่บ้านเฉยนะครับช่วงปิดเทอม
เด็กบางคนก็มัวแต่ไปลงไปเล่นก็ว่ากันไป
แต่น้องซินไปร่ำเรียนการทำขนมมา
เรียนอย่างเดียวไม่พอกลับมาขายด้วย
เธอบอกว่าทำนะได้ประมาณสักสองเดือนแล้ว
โอ้ยการันตีเลยว่าอร่อยและผลตอบรับที่ได้มียอดสั่ง
ทำเนี่ยนะครับวันหนึ่งประมาณแปดสิบชิ้นต่อวัน

น้องนานิชาหรือว่าน้องซินก็เล่าอีกนะครับว่าตัวเองชื่นชอบการทำขนม
ก็เลยขอคุณพ่อพ่อขาพ่อขาหนูอยากทำขนม
ก็เลยส่งไปร่ำไปเรียนวิธีการทำขนมมา
เนี่ยได้ไอเดียที่ปิ๊งไอเดียที่มันใสแจ๋วแบบนี้
ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไปลองฟังเสียงของน้องเขาหน่อยครับ
ก็เป็นความชอบค่ะชอบทำขนมอยู่แล้วด้วย
ก็เลยอยากทำขนมขายค่ะ ทำแล้วมัน ชอบเรื่องทำแล้วมันมีความสุข
และยอดขายเราเป็นไงมั่งพอใจไหม
ใจค่ะเพราะว่าก็ได้เยอะกว่าที่คิดไว้ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ขัน
เป็นไงนี่ความคิดเด็กมสี่นะเนี่ย
โอ้ไอเดียดีมากเลยค่ะ

บอกเลยนะครับว่าขายดิบเป็นขายดิบขายดีมาก
แล้วก็บอกเลยว่าเงินที่น้องเขาเอามาลงทุนในการเปิดร้านขายครั้งนี้นะครับ
เขาบอกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเงินเก็บของน้องตัวน้องเอง

โอ้โหตายแล้ว โอ้โหเรียกได้ว่าไม่อยู่นิ่งไม่อยู่นิ่ง
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะลองทานกันดูแล้วใช่ไหมล่ะ

หมายเลขโทรศัพท์ผมอยากให้โทรไปง่ายดี

จ้า เข้าไปสั่งแซนวิชสูตรน้ำสลัดโบราณของน้องซินกันได้นะคะ
เราก็สนับสนุนเนาะเด็กที่เขามีความคิดมีความตั้งใจอยากจะช่วยแบบแบ่งเบาภาระครอบครัวอะไรแบบนี้ก็น่าอุดหนุน
กินมันเข้าไปทั้งใบตองเลย ใช่ไม่ได้ค่ะคุณต้องทิ้งนะคะแต่ว่าใบตองมันไม่เป็นมลพิษไง ถูกต้อง